คุณผู้ชมครับปัจจัยของการเกิดอุบัติเหตุอย่างหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความประมาท
คราวนี้ใครประมาทอะรถน้ำแข็งประมาทครับ
รถไหลแน่นอนคุณผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้นครับ

คงจอดรถส่งน้ำแข็งแล้วไม่ดึงเบรกมือไงเออ
แล้วรถมันหนักบรรทุกน้ำแข็ง
นี่แหละฮะโอ้โห ไหลข้ามไปฝั่งนู้น
พอข้ามไปฝั่งนู้นมันก็เป็นทางทางลาดเอียง
ก็ไหลลงมาอีกแรงเฉื่อยยังไม่หมด

นะฮะดีเนี่ยไม่ชนเอารถคนอื่นเขานะครับ
คราวนี้เจ้าของรถเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งขึ้นไป
คราวนี้ดึงเบรกมือกืออยู่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด
เจ้าของกล้องหน้ารถขับรถผ่านไปเจอเหตุการณ์นี้
พอดีก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เตือนอุทาหรณ์นะ
จอดรถยิ่งรถท่านบรรทุกนะ

เบรกมือดึงไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยฮะ